เมื่อช่างได้ใบมีดที่ผ่านการยักกันมาแล้ว ช่างก็จะนำมาตีตรา
ซึ่งก็คือการตอกตราสัญลักษณ์ ซึ่งช่างจะต้องทำในช่วงที่เหล็กกำลังร้อนแดง
แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นกับความถนัดของช่างแต่ละคนเพราะขั้นตอนการตีตรานี้
อาจจะเลือกทำในขั้นตอนที่ตีแบน หรืออาจจะตีตราในขั้นตอนที่ทำด้ามมีดก็ได้
ส่วนตำแหน่งของการตีตราก็ขึ้นกับความนิยมของช่างแต่ละคน โดยส่วนใหญ่จะตีตราบริเวณใบมีดใกล้กับสันมีด